คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะมาเฟียชาวจีนเนี่ยเขาไปยิง
คนชาติเดียวกันโอ้โหคนที่ถูกยิงเนี่ยนะว่ายน้ำข้ามฝั่ง
ข้ามแม่น้ำปิงมาหนีตายแล้วตอนนี้เนี่ยตำรวจรวบตัวได้แล้วด้วย
เดี๋ยวดูตอนที่ข้ามแม่น้ำหนีตายมาหน่อยค่ะ
เห็นที่วงๆแดงๆใช่ไหมคะ คนค่ะ นี่คือในหวังเป็นผู้ชายสัญชาติจีนนะคะอายุห้าสิบสี่ปีว่ายน้ำข้ามแม่น้ำปิงจากอีกฝั่งน่ะข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งหนีตายเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะนี่กล้องวงจรปิดของร้านอาหารริมฝั่งแม่น้ำปิงน่ะเขาจับภาพเอาไว้ได้เพราะอะไรล่ะในหวังเออนั่นคนใช่ไหม ครับ
เนี่ยถูกแก๊งมาเฟียคนชาติเดียวกันชาวจีนเนี่ยแหละอุ้มเรียกค่าไถ่แล้วก็เอาปืนยิงเขาจนเขาได้รับบาดเจ็บทีนี้ตำรวจสภแม่ปิงเนี่ยนะคะได้รับแจ้งว่ามีการทะเลาะวิวาทกันกับ ชาวสัญชาติจีนนี่แหละเขาถูกยิงได้รับบาดเจ็บก็ต้องนำตัวเขาส่งโรงพยาบาลราชเวชที่เมืองเชียงใหม่ทีนี้

ทีนี้เพื่อนผู้หญิงชาวจีนนะนะเอาปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดยิงที่ก้นด้านหลังของในหวังจนเขาได้รับบาดเจ็บ

กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้
อันนี้คือฝั่งของในหวังเขาว่านะ
ใช่ค่ะมันเกี่ยวกับถ้วยโบราณอะไรสักอย่างเนี่ย
แต่ว่าถามว่าตำรวจเชื่อหมดไหมคุณ
เกี่ยวกับแค่ถ้วยโบราณเหรอกลายเป็นประเด็นเหรอ
หรือว่ามีเรื่องอื่นเรื่องสิ่งผิดกฎหมายอยู่ด้วยหรือเปล่า
เอออันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบไง
เพราะว่าในหวังเขาก็พาตำรวจไปตรวจสอบที่บ้าน

ปรากฏว่าตอนไปถึงบ้านหลังนั้นนะ
ผู้ก่อเหตุทั้งสองคนชายชาวจีนชายหญิง
เขาขับรถกระบะหนีไปแล้ว
แล้วก็รู้ด้วยเป็นกระบะสีขาว
ทะเบียนยอยักษ์ฉอฉิงแปดศูนย์หนึ่งแปดทะเบียนเชียงใหม่
หนีไปที่ในตัวเมืองเชียงรายในพื้นที่เชียงรายแล้ว
ทีนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยนะคะพลตำรวจโทปิยะตาวิชัยเนี่ยก็สั่งการเลยให้ทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยต้อง
สานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ไปตามจับ
ผู้ก่อเหตุชายหญิงชาวจีนทั้งสองคน ท้ายที่สุดจับกลุ่มตัวได้ค่ะ ตอนที่เขากำลังจะหนีข้ามแม่น้ำโขงฝั่งเชียงรายจะไปประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้ว ทั้งสองคนเนี่ยคือเอ่อผู้หญิงเนี่ยคือลี
ผู้ชายคือหวังยูเป็นสัญชาติจีนทั้งคู่นะคะ
ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพแม่ปิงดำเนินคดี
นี่โดนข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

ก็ต้องสอบกันต่อนะมีเรื่องอื่น
จากประเด็นถ้วยโบราณหรือไม่